สวัสดีครับตั้งแต่ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ปลายสัปดาห์ที่แล้วมาจนถึงวันนี้หลายพื้นที่ครับต้องเจออากาศที่ร้อนจัดเลยทีเดียว
ตามมาด้วยฝนฟ้าขนองหลายคนสงสัยนะครับว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปกรุงเทพมีโอกาสที่จะต้องเจอกับอากาศร้อนแบบนั้นอีกหรือเปล่า
ต้องบอกแบบนี้นะครับว่าช่วงที่กรุงเทพผ่านอากาศร้อนมาเนี่ยนะครับช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปลายสัปดาห์จนถึงวันนี้เนี่ยนะครับ
สุดสัปดาห์ถือว่าเป็นช่วงที่ร้อนที่สุดนะครับหลังจากนี้อากาศจะเย็นลง
แต่ว่าหนึ่งช่วงเวลาที่น่าจับตามองก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์นั้นจะเคลื่อนที่เข้ามาตั้งฉากกับกรุงเทพมหานคร
หลายคนก็เป็นห่วงนะครับว่าวันนั้นจะมีอากาศที่ร้อนอีกหรือเปล่า
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยนะครับในช่วง ยี่สิบเจ็ด ของทุกๆ ปีครับถึงแม้ว่าจะเป็นวันที่ดวงอาทิตย์เข้ามาตั้งฉากตรงกลางกรุงเทพมหานครนะครับ
แต่ก็จะเป็นวันที่มีกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมเดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าปีนี้จะมีฝนมาปกคลุมบ้างหรือเปล่านะครับ
โดยจากการคาดการณ์นี่นะครับเป็นบริเวณหย่อมความกดอากาศสูงนะครับซึ่งหย่อมหย่อมนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่ามีการเคลื่อนที่อยู่แถวๆบริเวณหลังหิมาลัยนะครับ
แต่ว่าหลังจากนี้ครับจะค่อยมีการเคลื่อนที่มาแล้วก็มาอยู่ตรงนี้ครับจะสังเกตว่ามีการแผ่เข้ามาปกคลุมในบริเวณพื้นที่เมืองไทยของเรานี่คือวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
ว่าในช่วงวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับหลายคนกังวลเรื่องของอากาศร้อน
ร้อนจริงหรือเปล่านะครับนี่คือช่วงวันนี้นะครับ
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นเล็กน้อยแล้วก็ไปวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ
สังเกตดูดีจะสังเกตว่าอากาศนั้นจะค่อยเย็นลงนะครับ
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานแล้วก็ภาคเหนือนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้เป็นต้นไปหลังจากวันที่๒๗
ต้องมาจับตาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าอากาศนั้นจะร้อนขึ้นมากน้อยเพียงใดนะครับ
แต่แน่นอนครับวันที่ยี่สิบเจ็ดอากาศไม่ได้ร้อนอย่างที่หลายคนกังวล
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ